เมื่อวานนี้มีฝนตกในหลายพื้นที่เลยนะคะ
ใช้คำว่าฝนเทถล่มอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แค่ตกดีกว่า

โดยเฉพาะวันหยุดยาวในช่วงวันแม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์

ที่ไหนฝนจะตกบ้างอากาศจะเป็นยังไงนะคะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
เป็นสัญญาณการเริ่มต้นของกลุ่มฝนที่จะกลับมา
ภัยแรงที่ผ่านมามีการสำรองน้ำไว้เยอะตามแหล่งน้ำต่าง

โอกาสการเกิดน้ำท่วมก็เยอะขึ้นด้วย
จุดไหนที่เป็นจุดที่มีน้ำฝนสะสมเยอะวันนี้ต้องติดตาม
สำหรับใครที่จะเดินทางเพื่อที่จะได้เตรียมรับมือได้อย่างถูกต้องและถูกวิธี
ใครจะไปท่องเที่ยวเดี๋ยวตรวจสอบสภาพอากาศกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เริ่มต้นในเมืองไทยของเรากันก่อนนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สภาพอากาศเมืองไทยของเรานั้นก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
สถานการณ์ฝนแน่นอนคงต้องเฝ้าจับตาอย่างต่อเนื่องสำหรับใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทย
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันเนี่ยนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้
จากการตรวจสอบณตอนนี้เนี่ยนะครับมีจุดที่มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนซึ่งคาดการณ์ว่าจะสามารถทำให้เกิดฝนตกภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
ภาคเหนือครับส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานส่วนใหญ่นั้นจะเน้นบริเวณทางตอนบนนะครับบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจะสังเกตว่าขณะนี้เองมีกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาแล้วก็กลุ่มใหญ่ทีเดียว
มีกลุ่มก้อนเมฆปกคลุมเกือบทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีตราด
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างอย่างภาคใต้ก็จะเน้นเน้นบริเวณทางตอนบนนะครับจังหวัดระนองกระบี่รวมไปถึงจังหวัดชุมพร
นอกจากนี้เองในบริเวณอ่าวเบงกอก็มีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
ซึ่งเป็นกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าในช่วงเย็นวันนี้จะเข้ามาปกกลุ่มในหลายจุดทั่วประเทศไทย
ปัจจัยที่เหนียวนำยังเป็นเรื่องของมรสุมฤดูฝนนะครับ
ภาพรวมหลังจากนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
พื้นที่สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกชุกเป็นพิเศษนะครับ
ในบริเวณฝั่งภาคอีสานจะสังเกตว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่ในบริเวณทางตอนล่างของประเทศลาว
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับกลุ่มฝนดังกล่าวก็จะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ตัวในหลายพื้นที่อย่างที่บอกไปนะครับ

ช่วงบ่ายวันนี้กลุ่มฝนนั้นจะเริ่มมา

แถวบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ไล่ผ่าน

ศรีสะเกษนะครับในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือ
จะเน้นตกบริเวณฝั่งตะวันออก

ก็มีตกกระจายตัวอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ

กลุ่มฝนนั้นก็จะเริ่มปกคลุมในบริเวณ
พื้นที่ภาคอีสานตอนล่างมากยิ่งขึ้นนะครับ

รวมถึงพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพ
มหานครและปริมณฑลมีโอกาสที่จะเจอฝน

หลังจากนั้นครับคำนวณต่อไปในช่วงค่ำคืนนี้

พื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
นี่คือสถานการณ์ฝนตอนบนจนถึงตอนกลาง
มาดูกันต่อในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ

ตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ

นวณต่อไปนะครับก็จะมีการตกกระจายตัวอย่างต่อเนื่อง

พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นบริเวณที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกชุกด้วย

ฝนที่ตกมาในระยะนี้อาจจะทำให้เกิด
ภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา

รสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับที่ยังคงพัดปกคลุม
บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย

สิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไป

มรสุมดังกล่าวนั้นจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
บริเวณทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนั้น

ดังนั้นใครที่จะชวนคุณแม่ไปท้องทะเล

เพราะว่าคลื่นสูงอาจจะทำให้เกิดเรื่องของ

ในขณะที่อุณหภูมิครับจากการตรวจสอบ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนั้น
วันนี้คาดการณ์ว่าสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ
จนถึงสามสิบห้าองศาเซลเซียตนะครับ

สูงสุดวันนี้อุณหภูมิสูงขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อย
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ

อีสานตอนบนบางจุดยังคงร้อนอยู่
อยู่ที่ประมาณ สามสิบหกสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต

วันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง

กลุ่มฝนนั้นก็จะไล่ตั้งแต่บริเวณฝั่งตะวันตกของพื้นที่กรุงเทพ
ไปก่อน โดยจะเริ่มตกตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป แล้วมีโอกาสตกไปถึงช่วงหัวค่ำโดยถ้าหากเราดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีครับ กราฟที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
คือกราฟที่แสดงโอกาสการเกิดฝนนะครับช่วงเที่ยงบ่าย

กลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่ท้องฟ้า

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครโอกาสการเกิดฝนอย่างที่บอกนะครับ
มีโอกาสตกไปจนถึงช่วงค่ำวันนี้
ยังไงการสัญจรในวันนี้การเดินทางกลับบ้านกลับจากที่ทำงาน

นี่คือในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ในการจัดกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้
สถานที่ที่ไม่ควรพลาดก็คือไปชมรูปปั้นพระเยซูครับ
ซึ่งถือว่าเป็นรูปปั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่
มีความสำคัญอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับ

ซึ่งเป็นรูปปั้นพระเยซูที่มีขนาดความสูงถึงเจ็ดร้อยเมตร
ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่มองเห็นเมืองแล้วก็ชายหาดที่สวยที่สุด
นักท่องเที่ยวสามารถที่จะขึ้นรถรางไปบนยอดเขา
เพื่อที่จะมองรูปปั้นอันเป็นที่สการะของชาวบราซิล
แล้วก็ชาวคริสต์ทั่วทุกมุมโลกอย่างใกล้ชิด
ชาวบราซิลมักจะกล่าวอ้างว่าพระเจ้านั้นเป็นชาวบราซิล
ราวกับว่าอยู่ในความคุ้มครองของพระองค์นั่นเองนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใครไปก็คงจะต้องไปถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก
แต่ว่าถ้าหากไปวันสองวันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศหน่อย
แล้วก็จะคาดการณ์ว่าตกไปจนถึงวันพรุ่งนี้
หลังจากนั้นท้องฟ้าก็จะเริ่มปลอดโปร่งแจ่มใสอีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่ได้เน้นย้ำนะครับว่าในระยะนี้
บริเวณดังกล่าวยังมีโอกาสเกิดฝนเป็นระยะตลอดการแข่งขัน
ยังไงก็เตรียมตรวจสอบสภาพอากาศ
ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการท่องเที่ยวเดินทาง

และนี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั้งไทยและก็ต่างประเทศ
นำมาให้กับทุกท่านที่ติดตามกันในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป